คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นนักดนตรี
สิ่งที่คุณมีเนี่ยคือวินัย นอกเหนือจากวินัยแล้วคุณต้องมีทักษะอืม
ทักษะทางดนตรีอย่างเดียวมันไม่พอแล้วค่ะ

อะไร อะไรอะ
แค่ออกมาทอดเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเมา
สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้
ผู้บ่าวจับได้คอย อุ้ย สาร

ทางดีมีก็ไม่ไป

ถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นคนตีกลองคนนี้

ขับไปทางดีกว่านี้ได้ไหม
จะให้ไปสอยแห่ไข่มดแดงหรือยังไง
เป็นการเล่นดนตรีที่เสี่ยงตายมากเลยนะคะคุณ
ถ้ามีรังมดแดงด้วยนี่นะ

เป็นยังไงคุณนักดนตรีสมัยนี้
เนี่ยเขามีทักษะในการเล่นดนตรีอย่างเดียวมันไม่พอ
มันต้องมีทักษะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ด้วยนี่เห็นไหมชีวิตนักดนตรีคุณดูสิ
ต้องเจอกับอะไรบ้างชีวิตต้องสู้แบบนี้
เป็นกำลังใจให้สำหรับนักดนตรีทุกท่าน
ค่ะบอกแล้วว่าก็ต้องตีลีลานะ
เท้าก็ต้องเคาะไปด้วยเหยียบไปด้วย
หัวหลบ ไม่ได้เต้นตามเพลงนะ หลบกิ่งมะม่วง